มีการสูญเสียกันเกิดขึ้นค่ะกรณีนี้เป็นอดีตสารวัตรกำนัน
บุกไปยิงนะคะเจ้าของร้านชำเสียชีวิต
แล้วล่าสุดเนี่ยญาติก็พาเข้ามอบตัวแล้วบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเมาค่ะ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
นายน้อยซึ่งเป็นอดีตสารวัตรกำนัน
เอาอาวุธปืนไปยิงนางสุนีหนูแสงหรือเจนีเสียชีวิตค่ะ
นี่คือตอนเกิดเหตุเลยนะคะสองคนนี้มีปากเสียงกัน
ตรงหน้าร้านขายของชำเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
กล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยมีการยื้อยุดกัน
แล้วก็เสียงปืนดังหลังจากนั้นผู้หญิงล้มลง

ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับนะคะ
เพราะหลังก่อเหตุนายน้อยก็ขับกระบะหนีไป
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยญาติญาติพานายน้อยมามอบตัวแล้วที่สภ.ป่าบอน
พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะเป็นขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร

ตำรวจเนี่ยสุดท้ายนำตัวนะคะนายน้อยเนี่ยขึ้นรถตู้ไปชี้จุดเกิดเหตุ
ระหว่างนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถาม
มันเป็นมาเป็นไปทำไมถึงต้องก่อเหตุ

แต่เนี่ยค่ะก็ไม่มีการตอบคำถามใดๆ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุลง
จะได้มาชี้จุดว่าเกิดอะไรขึ้นตรงไหนตรงไหนยังไง

รถเนี่ยต้องพาไปจุดที่นายน้อยเอากระบะไปจอดทิ้งไว้
ก็คือในสวนยางพาราห่างจากจุดที่เกิดเหตุสิบกิโล
ถึงได้ไปต่อได้
ทางภูมิกับสพป่าบอนเนี่ยบอกว่า
ผู้ต้องหายอมรับว่าเคยคบหากันกับนางสุนีผู้ตายเนี่ยค่ะ
ที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเมาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรกับตำรวจมาก
ลักษณะการเกิดเหตุมีหลักฐานปรากฏตามเสียง
แล้วก็คลิปในวงจรปิดอยู่แล้ว
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนที่ตรวจสอบแล้วขออนุญาตถูกต้อง
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกปืนไปในทางสาธารณะ

การประกันตัวก็เป็นสิทธิ์ของญาติที่สามารถยื่นขอประกันตัวได้ในชั้นศาลค่ะ